คุณผู้ชมที่บัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

บ้านบริเวณของประชาชนเสียหายไปสามสิบหลังคาเรือนคุณผู้ชม

ที่จังหวัดนครราชศรีมา

กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศเลยครับ
เตือนไปแล้วนะฮะส่งผลให้จังหวัดนครราชศรีมาหรือโคราชบ้านเรานี่แหละ
ถูกลมพายุพัดถล่มบ้านบริเวณเสียหายไป
ชาวบ้านได้รับความเดือบร้อนไปแล้วกว่าสามสิบครอบครัว
โดยเฉพาะที่บ้านหนองเม็กตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่นะครับ
มีบ้านเรือนของประชาชนเสียหายไป

ด้านผู้ว่าเองนะครับนายวิเชียรจันทรโนไทยก็สั่งการเลยครับ
นายอำเภอทั้งสามสิบสองอำเภออย่านิ่งดูราย
เร่งไปสำรวจบ้านเรือนของประชาชนไปดูทรัพย์สินสิ่งของมีค่า
สาธารณประโยชน์ต่างที่เสียหายกันไป
รวมทั้งก็ไปมอบถุงยางชีพด้วย
พร้อมอุปกรณ์การซ่อมแซมบ้านนะฮะ
เพื่อให้เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
แล้วก็ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบล

เร่งดำเนินการซ่อมแซมบ้านที่เสียหายให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาซ้ำ
ก็จะมีความลำบากเพิ่มเติมให้กับชาวบ้านด้วยนะฮะ

หลังจากที่เกิดพายุฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ
ส่งผลกระทบให้บ้านเรือนราษดรเสียหายไปหลายหลังคาเรือน
โดยเฉพาะอำเภอบางรกรรม

หอบเอาหลังคาที่เป็นสังกษีบ้าง

หลุดออกมาเกือบทั้งหลังแบบนี้ค่ะ

ลมไปแล้วฝนหยุดแล้วก็เอาของไว้ตรงกลาง

เลยกอไผ่อีกมันม้วนขึ้นไปข้างบนเลยมันไม่ใช่พังปุ๊บหงายท้องนะ
พร้อมด้วยทหารสังกัดกองทัพภาคที่สามลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย

นอกจากนี้พื้นที่หมู่ที่สามบ้านปากคลองตำบลห่อกลอง
หอกลองอำเภอพรมพิรามถูกพายุฝนกระหน่ำ
บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไปสองหลังที่จุดนี้

และให้การช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนเช่นเดียวกันค่ะ
ต่อเลยนะคะที่จังหวัดพยาวค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น
โอ้โหเขาบอกว่าชาวบ้านเกษตรกร
ไร่นาเนี่ยประมาณ สองพัน ไร่นะคะ
ถูกน้ำท่วมน้ำท่วมขัง
นี่ไงนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ก็เลยทำให้นายจรรย์กาญจนปัญญานนท์
ในอำเภอเชียงคำก็ต้องลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่หมู่สิบบ้านผาลาดตำบลน้ำแวนอำเภอเชียงคำ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
จุดนี้เป็นจุดทำมาหากินของเกษตรกร
ที่เขาทำไร่นากว่า สองพัน ไร่
ถูกน้ำท่วมขังในนาข้าวจากฝนที่ตกลงมาติดต่อกันนานหลายวัน
เนื่องจากว่าร่องน้ำมีขนาดเล็กระบายน้ำไม่ทัน
แล้วก็เกรงว่าหากน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน
ก็อาจจะทำให้ข้าวที่กำลังงอกต้นอ่อนเนี่ยนะคะ

เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาว
เข้ามาทำการเปิดทางระบายน้ำให้กว้างขึ้นนะคะ
เพื่อที่จะให้น้ำในนาข้าวสามารถไหลผ่านได้สะดวก
ส่วนต่อไปจะต้องมีการขยายร่องน้ำให้กว้างขึ้น
เพื่อให้ระบายน้ำออกได้เร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ

ผลกระทบจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อนมากแค่ไหน

ใช่ค่ะก็จะต้องระวังยังต้องระวังกันต่อเนื่องนะคะ
สำหรับอิทธิพลของพายุฤดูร้อนนะคะ